คะอ่านข่าวนี้แล้วมันเป็นเรื่องครอบครัวที่รู้สึกหดหูเหลือเกินค่ะ
ครอบครัวนี้มีสมาชิกอยู่ห้าคน
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกสาวสามคนนะคะ
ซึ่งสมาชิกในครอบครัวเนี่ยสี่คนเป็นออทิสติก
มีแค่แม่คนเดียวที่ปกติแล้วก็เลี้ยงดูทุกคน

มันเกิดขึ้นกับลูกทั้งสองคนค่ะ

ล่วงละเมิดโดนข่มขืน
โอ้โหเด็กออทิสติกโดนกระทำขนาดนี้ค่ะ
ผู้เป็นแม่เอาเรื่องนี้เรื่องที่ช้ำใจเหลือเกิน

แล้วก็อยากให้หน่วยงานต่างเข้ามาช่วยเหลือทั้งเรื่องของคดีด้วยนะ
เพราะลูกสาวถูกข่มขืนกระทำชำราว
แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวเธอนะครับ
ครอบครัวนี้สี่คนที่ป่วยเป็นออทิสติกเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณพ่ออายุห้าสิบสี่ปี
ลูกสาวคนโตอายุยี่สิบหกปี
ลูกสาวคนกลางอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กอายุสิบแปดปีค่ะ
ส่วนแม่อายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่เป็นคนเดียวในครอบครัวที่ไม่ได้เป็นออทิสติก
แล้วเป็นเสาหลักเป็นกำลังหลักในการไปทำมาหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงห้าชีวิตนะคะ
แล้วดูสิสภาพที่พักของเขาก็อยู่ในบ้านที่เป็นเพลิงสังกษี
อยู่ที่ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะ
เราไปคุยกับผู้เป็นแม่ขอเรียกว่าคุณแม่น้อยละกันค่ะ
คุณแม่น้อยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสิบสี่เมษายนปีหกสอง
คือสองปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
แม่พาลูกสาวคนโตไปช่วยงานบวชในหมู่บ้าน
แล้วปรากฏว่าลูกสาวคนโตเนี่ยนะถูกนาคอะ
คนที่กำลังจะบวชอะ จะบวชอยู่แล้วนะฮะ
ลวงลูกสาวไปข่มขืนในท่อระบายน้ำข้างทางค่ะคุณ

ตัวคุณแม่น้อยก็พาลูกไปตรวจภายใน

ถ้าแม่จะตรวจเนี่ยต้องเสียตังค์สี่พันนะ
เพราะว่าแม่ไม่มีใบส่งตัวจากตำรวจมา
แต่ตอนนั้นแม่ควักกระเป๋าดูทุกทั้งหมดทุกใบที่มีแล้ว

แม่ก็บอกว่าเอายังไงจะหาเงินจากที่ไหนมาตั้งสี่พัน
เลยไม่ได้ให้ลูกตรวจแล้วก็พาลูกกลับบ้าน
หลังจากนั้นก็ไปเจรจากับครอบครัวคนที่ก่อเหตุ
ที่บอกว่าเป็นนาคเตรียมกำลังจะบวชเนี่ยนะคะ
ฝ่ายชายเขายอมใช้เงินให้ใช้ให้เจ็ดพันบาท
แล้วก็สัญญาว่าหลังจากศึกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวศึกออกมาก็จะรับผิดชอบจะแต่งงานให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ปรากฏว่าพอศึกออกมาเนี่ย
ฝ่ายชายไม่ได้ทำตามที่สัญญาเอาไว้ค่ะ
แล้วคดีหมดอายุความครอบครัวก็เลยบอกว่า
ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว
ผู้เป็นแม่ก็ทำใจไปแล้วสำหรับกรณีนั้นนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้มันมีเรื่องกับลูกสาวคนกลางอีก
เพราะอะไรวันที่สี่กรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยนะ
ลูกสาวคนกลางอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยไปเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้าน
แล้วลูกสาวคนกลางเนี่ยโดนผู้ชายอายุเจ็ดสิบสามปีคุณผู้ชม
ลวงไปข่มขืนกระทำชำราวในป่าอ้อย
คราวนั้นให้เงินปิดปากลูกสาวคนกลางเนี่ยร้อยเดียว
เรื่องนี้ไปถึงชั้นศาลแล้ว
ไกลเกลี่ยกันไปเมื่อพุธที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
แต่ว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณตาวัยเจ็ดสิบสามเนี่ยนะ
ปฏิเสธแล้วหนีหนีไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ
ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลย
โอ้ฟังเรื่องแล้วก็หดหูจริงค่ะ
นายกันวลินเมืองแก้วเนี่ย

ดูสิคะเอาของไปให้ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วนายอำเภอบอกกับคุณแม่นะบอกว่าแม่น้อย
เดี๋ยวผมจะช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้
ทั้งทางฝั่งตำรวจก็ประสานเรื่องคดีด้วย
เรื่องหมดอายุความเนี่ยแม่ไม่ต้องกลัวนะ
แล้วก็จะประสานกับทางพมจังหวัด
ประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เดี๋ยวจะได้หาแนวทางในการเยียวยาช่วยเหลือแม่แล้วก็ครอบครัว
บ้านที่อยู่เนี่ยมันก็โอ้โหซุดโทรมเยอะแล้ว

จะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด
เช่นเดียวกันกับนายกอบตสนามชัยค่ะ
นายบุญเรืองจำปุรีก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้มาตลอดเลย
ทั้งเรื่องของเงินสวัสดิการคนพิการ
แล้วก็พยายามช่วยตามระเบียบของทางราชการ
ส่วนคดีความเนี่ย คือทางนายกอบตบอกว่า

แต่หลังจากนี้เดี๋ยวต้องหาแนวทางในการช่วยเหลือ
แล้วเพื่อนบ้านที่เขาเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว

ฉันเองเป็นเพื่อนบ้านก็พยายามช่วยเหลือครอบครัวนี้
บางทีเข้ามาตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี
ฉันก็จะบอกเลยอ๋อน้อยเอาไปเลย
เอาไปกินกันเลยห้าถุงกินฟรีไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงได้มากกว่านี้นะคะ
สงสารเห็นชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวนี้
แล้วก็สงสารเหลือเกินนะคะ